ชื่อปฏิบัติการน่ารักเชียวนะครับ
เรื่องของลูกแกะน้อยออนไลน์
แต่การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เข้มข้นจริง
เพราะว่ามีการจับกลุ่มโมเดลลิ่ง
เป็นโมเดลลิ่งที่เรียกว่าเป็นโมค้ามนุษย์คุณ
ไม่ใช่โมเดลลิ่งในการจัดหานักแสดง
จัดหาคนที่อยากเข้าวงการเนี่ย

เพราะว่าจะหลอกเหยื่ออายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
และส่งค้าประเวณีทั่วไทย

ลูกค้าจังหวัดไหนสั่งมาได้
เดี๋ยวส่งน้องอายุสิบแปดต่ำกว่าสิบแปดไปให้
แต่นี่ครับเขาเปิดปฏิบัติการดูสิคุณ
ภาพการเปิดปฏิบัติการยิ่งใหญ่มาก

เจ้าหน้าที่ต้องระดมพลกันแบบนี้นะครับ

เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
และกรมการปกครองกว่า๑๔๐นาย
ร่วมกันเปิดปฏิบัติการลูกแกะน้อยออนไลน์

ในการจัดหาหญิงสาวค้าบริการส่งลูกค้าทั่วประเทศ

โดยเฉพาะหญิงสาวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ
เป้าหมายของการตรวจค้น หกจุดเก้า หมายจับ

ประกอบไปด้วยในพื้นที่กำแพงเพชรหนึ่งจุด

และในกรุงเทพมหานครอีก สาม จุดนะครับ
โดยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจีรภพภูริเดชเนี่ย
ก็เป็นผู้เปิดงานคุณ

เมื่อกี้เข้าแถวเรียบร้อยเรียงรายกันแล้ว

ไปจุดแรกตรวจค้นภายในบ้านเล็กที่ เก้าทับแปด
ที่หมู่บ้านกลางเมืองเกษตรนวมิน
ซอยนวมินเจ็ดสิบ แยก สิบเอ็ดสอง แขวงคลองกลุ่ม
เขตบึงกลุ่มกรุงเทพมนาคม
ไปพบกับนี่ครับโมนกคุณ

นางสาวรับพัทรดาอายุสี่สิบปี

โดยแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าประเวณี

และเป็นธุระจัดหาเพื่อการค้าประเวณีครับ
เจ้าหน้าที่พบเจอตัวแล้วก็บุคคลในบ้าน
โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
รวมถึงสมุดบัญชีธนาคารหลายเล่มนะครับ
ระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจค้นภายในบ้าน
แม่ของโมนกได้เดินเข้ามาและถามว่า
นกทำไมทำแบบนี้ล่ะลูก

ว่าลูกหรือว่าโมนกตอบแม่ว่ายังไง
นะครับ ค่ะ โอ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะลูก ไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรแม่ อยู่ไหนอะ ไปนอนอยู่ในห้องนอนครับดูหลานกันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวประคอง
โอ้โหลองคิดถึงใจแม่สิคุณนะ
เพิ่งออกไปนอกบ้านแล้วกลับเข้ามา
แล้วก็รู้เหตุการณ์ถามทำไมทำแบบนี้ล่ะลูกนะ
ลูกบอกว่าอะไรคุณแม่หนูไม่ได้ส่ง
แล้วก็ต้องพาคุณแม่ซึ่งอายุเยอะแล้ว

เรื่องต้นผู้ต้องหารายนี้คือโมนกยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
ยืนยันว่าไม่เคยเป็นธุระจัดหาเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เพราะทำธุรกิจโมเดลลิ่งเท่านั้นนะครับ

ซึ่งเป็นผู้นำในการเปิดปฏิบัติการครั้งนี้นะฮะ
ก็บอกว่าโมนกหรือว่านางสาวละพัสดา
ทำหน้าที่เป็นโมเดลลิ่งในการจัดหาผู้หญิง

ซึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมากตกเป็นเหยื่อนะครับ
มีทั้งเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและมากกว่า สิบแปด ปี
ส่วนที่ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธก็เป็นสิทธิ์อ้างได้
แต่ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานเพียงพอชัดเจน
จนสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับได้นะครับ

แล้วก็มีการล่อซื้อมีการเก็บข้อมูลนะครับ
แล้วก็นำพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยขออนุมัติจากศาลนะครับ
แล้วก็ทั้งหมายจับและหมายค้นนะครับ
จนมาถึงถึงการโอเปชั่นวันนี้นะครับ

จะมีทั้งผู้ให้บริการ มีทั้ง ผู้ใช้บริการนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มโครงข่ายที่เขามีการ อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ
ถ่ายทอดกันไปถ่ายทอดกันมานะครับ
อย่างที่ผู้ประชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
ส่วนใหญ่โยงใยเป็นเครือข่ายกันนะ
สำหรับโมเดลลิ่งเถื่อนโมเดลลิ่งในการจัดหาหญิงสาวค้ามนุษย์
และอย่างที่บอกว่าเปิดปฏิบัติการหกจุด
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าจับใครได้บ้างนะฮะ
แต่ว่าการจับกลุ่มครั้งนี้การเปิดปฏิบัติการครั้งนี้
มันสืบเนื่องจากศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยนะคุณ
ชื่อว่านายสุธิพงศ์หรือว่าเอ็มประชานันท์

ให้มีการซื้อขายบริการทางเพศจากเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ก็แฝงตัวเข้าไปเป็นสมาชิกลายกลุ่ม

มีการจัดหาแล้วก็มีการขอซื้อเด็กหญิงวัยสิบแปด
ทีนี้ครับรวบรวมหลักฐานข้อมูลให้ชัดเจน
แต่ก็ต้องแข่งกับเวลานะคุณในการช่วยเหลือหญิงสาว

จนสามารถจับกลุ่มนายสุธิพงศ์ได้คนแรก

เพราะว่ามีเครือข่ายผู้ต้องหาที่สมคบคิดกัน

สามารถดำเนินคดีค้ามนุษย์กับกลุ่มผู้ต้องหาได้สิบสองคดี
แล้วก็ผู้ต้องหาสิบสองรายผู้เสียหายอีกสิบสองราย

ทลายทั้งทีต้องทลายให้ครบ

ต้นต่ออยู่ไหนต้องจับกลุ่มให้ได้
นอกจากการจับกลุ่มในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งโมนกเมื่อกี้นะนางสาวรพัสรดาถูกจับกลุ่มแล้ว
ทีนี้ครับการจับกลุ่มโมต่างในเครือข่ายของต่างจังหวัด

ท้ายที่สุดคุณสามารถจับกลุ่มโมหมวยลี่
นางสาวพัชรพรอายุเท่าไหร่รู้ไหมฮะ

ตั้งตัวเป็นโมในการค้ามนุษย์แล้วนะฮะ

ส่วนที่ชนบุรีเป็นอีกหนึ่งจุดในการเปิดปฏิบัติการ
จับกลุ่มโมข้าวนางสาวสุธิดาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเหมือนกัน

จับกลุ่มโมนินอายุ ยี่สิบสี่ ปีนางสาวออนอนงได้
ตำรวจแจ้งข้อหาสมคบกันค้ามนุษย์โดยแสวงหาผลประโยชน
การค้าประเวณีบุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ
อกจากนี้ยังช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ได้จำนวนหนึ่งราย
และจับกลุ่มผู้ใช้บริการเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ข้อหาพรากผู้ยาวจำนวนสองราย
รวมจุดปฏิบัติการ หก เป้าหมายได้ผลทุกจุดนะครับ